เหตุการณ์ที่จะเล่าต่อไปนี้คุณผู้หญิงฟังไว้นะคะ
แล้วถ้าเกิดถามดิฉันว่ารู้สึกยังไงรู้สึกหลอนค่ะ
ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะเธอชื่อว่าพิจิกาเธออายุยี่สิบสามปีเท่านั้น
พร้อมกับคลิปที่เราได้เห็นพร้อมกันนี้ค่ะ
คลิปนี้คืออะไรคะเป็นคลิปที่แฟนเก่าของเธอ
แอบย่องเข้ามาในห้องนอนของเธอโดยที่เธอไม่ได้รู้ตัวเลย
เพราะเธอนั้นหลับลึกแล้วนั่นคืออะไรคะที่เบลอ
คือมีดค่ะเอามีดเข้ามาถามว่าทำร้ายร่างกายเธอไหมไม่ค่ะ
แต่มันหลอนไหมคุณถ้าเป็นเราเราหลอนนะ
ถอดกางเกงของเธอถอดกางเกงในของเธอแล้วมากรีดกรีดกรีดให้เป็นริ้ว
แล้ววางไว้ข้างเตียงตัวเธอนั้นหลับลึกมาก
เพราะเธอบอกว่าวันที่เกิดเหตุสิบกรกฎาคม
เธอเนี่ยไปทำงานแล้วก็ไปธุระต่อกลับมาที่ห้องนอนเนี่ยสักประมาณตี
อาบน้ำอาบท่าอะไรเสร็จปุ๊บก็นอนตีสามแล้วก็น่าจะหลับลึกนะ
หลับลึกค่ะไม่รู้ตัวเลยนะคะว่าแฟนเก่าเนี่ยย่องเข้ามาในห้อง
พร้อมกับมีดปลายแหลมแบบนี้แต่เธอบอกว่าเธอลืมอะไรอย่างหนึ่งรู้ไหม
ห้องของเธอเธอเห็นนะมีทั้งลูกบิดมีทั้งกรอน
ล็อกลูกบิดแต่ไม่ได้ล็อกกรอนไง ผู้ชายก็เลยเข้ามาได้นะคะ
เราไปถามเจ้าของโพสต์ค่ะคุณพิจิกาเล่าให้ฟังบอกว่า
ผู้ชายคนนี้คบกันมาก็สักประมาณสี่ห้าเดือน
เลิกเลิกเลิกเลิกรักรักอยู่กันแบบเนี้ยคือเลิกไม่ขาดอะ จนกระทั่งครั้งสุดท้ายเนี่ย ค่ะ
คิดว่าน่าจะเลิกขาดแล้วเพราะอะไรผู้หญิงสั่งให้ผู้ชาย
ไปเอาเสื้อผ้าออกจากห้องผู้หญิงแต่ผู้ชายไม่ยอมมาเอา
ผู้หญิงตัดสินใจ เผาเลยแล้วตอนที่ผู้หญิงเผาเสื้อผ้าผู้ชายอะ
ผู้ชายด้านมาที่ห้องพอดีมาเห็นตามตาว่าผู้หญิงเผา
ผู้ชายก็เลยโกรธก็เลยกลายเป็นประเด็นทำให้เกิดคลิปนี้นะคะ
แล้วคลิปนี้เอามาจากไหนคลิปนี้ผู้ชายส่งมาในมือถือ
เนี่ยคุณผู้ชมเธอเล่าต่อนะคะว่าที่ผ่านมาหลังจากที่เลิกรากันไป
รักรักเลิกเลิกเลิกก็ไม่ค่อยขาดนะคะ
วันที่ห้ากรกฎาคมผู้ชายคนนี้ก็มาที่ห้องของเธอนะ
แต่ครั้งนั้นมาเนี่ยคือลักษณะมาเคาะประตู
แต่เธอก็ไม่ได้เปิดไปดูที่ตาแมวก็ไม่เจอนะคะคิดว่าผู้ชายเนี่ยกลับไปแล้ว
พอตื่นเช้าขึ้นมาคุณผู้ชมเห็นภาพเมื่อสักครู่ไหมเหมือนมีถุงอะไรแขวนอยู่ที่หน้าประตู
เป็นถุงข้าวเหนียวหมูปิ้งแขวนอยู่ค่ะเธอก็ไม่กินนะไม่แตะต้องเลย
วันที่สิบกรกฎาคมมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาเคาะประตูนะคะ
เคาะประตูเธอเองเนี่ยเธอก็หลับอยู่นะคะ นอกจากสองคืนดังกล่าวแล้ว
กรกฎาคมแฟนเก่าเนี่ยกลับมาก่อเหตุอีกครั้งนี่แหละคืนที่บอกว่าเป็นคลิปเนี่ย
เอามีดมาเนี่ยนะคะมากรีดกางเกงในมากรีดกางเกงเนี่ยเธอบอกว่าเธอหลับอยู่
เธอก็เล่ารายละเอียดหมดเลยนะคะ ทีนี้คุณผู้ชมเธอไม่รู้ตัว
หลังจากนั้นเราก็ถามเธอต่อว่ารู้สึกยังไงเธอบอกว่าเชื่อไหมว่าหลังจากที่
เธอถูกทำแบบนี้แล้วเนี่ยผู้ชายเข้ามาแล้วนะมากรีดกรีดกางเกงแล้วกรีดชุดชั้นในแล้วนะ
ไม่รู้ตัวมารู้ตัวเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามีน้องสาวกับแม่เลี้ยงของฝ่ายผู้ชาย
เคาะห้องเธอเธอก็เลยตื่นถึงรู้ว่าเธอถูกกระทำแบบนี้นะคะ
แล้วหลังจากนั้นเก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงของวันที่สิบสองกรกฎาคมเธอบอกว่าสติแตกมาก
ไม่พูดไม่จากับใครเลยนะคะรวบรวมสติได้ตัดสินใจหลังเกิดเหตุได้รวบรวมหลักฐาน
ข้อความแชททั้งคลิปที่เราได้เห็นดำเนินคดีเธอตั้งใจว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
และตำรวจเองก็ออกหมายเรียกแฟนเก่ารายนี้มาสอบปากคำนะคะแน่นอนว่าตามกระบวนการของกฎหมาย
ชั้นพนักงานสอบสวนออกหมายเรียกสองครั้งไม่มาก็เจอหมายจับนะคะ
ทีนี้คุณพิจิกายังบอกด้วยนะคะว่าแฟนเก่าเนี่ยคือตอนคบด้วยกันมีประวัติเป็นโรคซึมเศร้านะคะ
และที่ผ่านมาก็มีข้ออ้างตลอดในการทำความผิดเรื่องของการเป็นโรคซึมเศร้านี่แหละ
เธอเลยตัดสินใจเลิกค่ะ น่ากลัวนะ หลอนนะน่ากลัวมากค่ะ
ดีทำแค่กางเกงเธอนะถ้าเกิดว่าเอามีดทำที่เธอเธอก็คงไม่รู้สึกตัวนะเพราะหลับอยู่
แล้วก็อย่าลืมตอนนอนเพิ่มล็อกเพิ่มกลอนอีกสัก ล็อกกลอนหน่อยล็อกกลอนหน่อยหรือไม่ก็ย้ายห้องหนีไปเลย ค่ะ